คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่ม
หนุ่มคนนี้เนี่ยนะเออหายหน้าหายตาไปนานอยู่เหมือนกันนะ
ถ้าใครที่ชื่นชอบหนุ่มมาสเซอร์จะต้องมีชื่อของหนุ่มเป้อารักษ์อยู่ในหัวใจด้วยแน่นอน
หายหน้าหายตาไปนานแบบนี้มาอัปเดตสถานะหัวใจของหนุ่มเป้กันหน่อยดีไหม
มัวไปซิ่งที่ไหนหรือเปล่าเป้เขาก็ชอบขับรถเหมือนกันนะ
ไม่มีใครซ้อนแล้วสิช่วงนี้ใช่ไหม
ขับคนเดียวน่าสงสารนะ
แต่ว่าใครเลยจะคิดคะคุณค่ะว่าผู้ชายที่ชื่อเป้อารักปั๊กอาเร่คนนี้
ครองสถานะหนุ่มโสดไว้ได้อย่างเหนียวแน่น
ชนิดที่เจ้าตัวถึงกับโอดโอยผ่านสื่อเลยว่า
จำไม่ได้แล้วว่าโสดมานานแค่ไหน
แต่ที่รู้รู้คือกระทั่งตอนนี้เนี่ยนะ
สี่ห้องหัวใจก็ยังไม่มีใครมาจับจองนะจ๊ะ
แต่ยังไงซะคุณผู้ชมค่ะเขายอมรับเลยว่า
ปี้กับสิ่งที่เป็นอยู่เพราะว่า
อยากจะโฟกัสเรื่องงานมากกว่าตอบสวย
ตอบแบบเออเหมือนนางเอกเลยอะคุณ
โดยเฉพาะงานที่หนุ่มเป้กำลังลุ้นก็คือ

เดี๋ยวก่อนเป้มาเป็นซิงเกิลนี่ก็เราก็ลุ้นแล้วนะ
เขาบอกว่าอัลบั้มเต็มในช่วงปลายปีนี้
แล้วก็รีบออกตัวแบบขำเลยว่าฟังรู้เรื่อง
แล้วก็มีคำฮิตติดปากให้ได้ร้องตามกันแน่นอนจ้า
โสดมากเลยครับผมโสดเหมือนเดิมครับโสดมานานแล้วฮะ

ไม่ค่อยแน่ใจครับ ต่อไปเดี๋ยวไม่ถูก
เป็นเพราะตัวเราครับ เราไม่ได้ไปเจออะไรแปลกใหม่เลยครับ
ผมไม่ค่อยอยากนะครับผมไม่ค่อยอยากเป็นโสดตลอดชีวิตนะครับ
อยากมีแฟนครับแต่ว่าก็ถ้ามันไม่มีก็ไม่รู้จะไปฝืนอะไรยังไงครับ
ตอนนี้ ผมค่อนข้างโฟกัส กับงานก็เป็นคำตอบเดิมๆอะนะครับ
เพลงก็ใกล้ออกแล้วทั้งซิงเกิลและอัลบั้ม
อัลบั้มผมคิดว่าน่าจะได้ออกนะครับปลายปีนี้ครับ
คราวนี้นี่หนักกว่าเดิมครับมันไม่เคยไม่เคยไม่เคยเหมือนเดิมครับ
ผมก็ตื่นเต้นกับมันมากๆนะครับน่าจะดีขึ้นครับ

มีแต่วาจาที่แบบว่าเขาไม่ค่อยใส่ในเพลงกันแต่เราอยากจะใส่ครับ
ก็ทำไว้เยอะแล้วประมาณสองปีกว่าที่เราไม่ได้ออกอัลบั้ม

เพราะว่ามีแต่วาจาที่อยากจะใส่ลงไปในเพลง
มีคนถามบ่อยอยู่แล้วว่าพอเพลงพี่เป้ปุ๊บ

เพราะว่าแฟนเพลงพี่เป้ต้องบอกเลยว่าเป็นแฟนกลุ่มเฉพาะ

โสดแล้วไม่มีใครเนี่ยหรือว่าโสดแต่ว่ามีคนคุย

มันก็เหมือนกันก็โสดโสดมากมากขึ้นกว่าเดิมด้วย

ไม่ใช่ไม่รู้ไม่รู้

เงยหน้ามองตรงระเบียงเผื่อมีใครต้องแอบมองตรงระเบียง